อีกหนึ่งเรื่องที่ฮือฮานะ

เราเด็กบ้านบ้านแคน

เลี้ยงควาย
คุณผู้ชมที่จังหวัดกระบีลงใต้กันไปเลย

เรียนอยู่แค่ปสามเองนะ ปสาม ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้า
หน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวก็เชยหนักหนา ดูหน้าดูตาต้องแต่โคลนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา
เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไล่นี่ไงเพลงเขา โอ้ยไล่ใครอะ
นึกว่าไล่ใคร เอ้าบอกให้รู้ไว้ก่อนนะที่นี่ ไม่ได้ไล่ใครทั้งนั้น
จังหวัดกระบี่นะครับที่บ้านเกาะกลางแล้วก็จะเจอกับน้องคนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับน้องซีกัส หรือว่าเด็กชายภูวรินนาเมืองนะครับ
อายุเนี่ยก็เก้าปีเรียนอยู่ชั้นปสามโรงเรียนบ้านเกาะกลางนะครับ
น้องคนนี้เขาเป็นที่ฮือฮาและตอนนี้กลายเป็นเซเลป เป็นดาวดังของที่นี่ไปแล้ว
ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดนักเลี้ยงควาย
เรียกได้ว่าไล่ต้อนฝูงควายทั้งฝูงกว่าสามสิบตัวได้อยู่หมัดเชื่องมาก
ขนาดนั้นเลย ชีวิตประจำวันของน้องซีกัสจะเป็นอย่างไร
ช่วงเช้าก่อนไปโรงเรียนในแต่ละวันก็จะเห็นน้องซีกัสเนี่ยนะครับ
ออกมาทำหน้าที่ต้อนฝูงควายกว่าสามสิบตัวไปหากินในทุ่งนาแบบนี้
พอช่วงเย็นหลังเลิกเรียนก็จะต้องมาต้อนฝูงควายกลับเข้าคอก
เรียกได้ว่าพาออกไปหากินเลิกเรียนปุ๊บก็กลับบ้านพร้อมกัน ไปมากันแบบนี้ตลอดเวลา
มีความผูกพันกันมากนะ มันกลายเป็นภาพชินตาของคนที่นี่ไปแล้วล่ะครับ
แล้วก็ยกย่องในความสามารถความขยันอดทนของน้องซีกัสนะ
เนี่ยครับเลี้ยงควายไปด้วยพอหลังจากเลี้ยงควายก็ไปเรียน
เรียนเสร็จก็กลับมาพาควายกลับเข้าคอกแบบนี้นะครับ น่ารักมากเลยอะ
น่ารักครับแล้วก็ เป็นเด็กที่เขามีความชื่นชอบกับการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วอืม ค่ะ
เนี่ยครับน้องเขารู้วิธีการเลี้ยงควายเป็นอย่างดี
เรียกได้ว่ามีประสบการณ์สูง ค่ะแม้ถึงแม้อายุเก้าขวบนะ
ใช่ครับแล้วควายที่ดูแลเนี่ยก็เป็นควายของชาวบ้านแถวนี้
เขาก็จะมาจ้างให้น้องซีกัสไปช่วยดูแล
แล้วตอนแรกมีประมาณสามสิบ
ตอนนี้มี สามสิบห้า ตัวที่อยู่ภายใต้การดูแลของค่ายน้องซีกัส

แต่น้องเขาสนิทกับควายที่เลี้ยงมากเลยคุณดูสิ

ใช่ ขึ้นไปเล่นบนหลังควายได้สบายบือสดือโบ
โอ้โหสุดยอดเลยต้องมอบความสุดยอดให้กับน้องซีกัสคนนี้นะครับ

ที่เจ้าของควายไม่สามารถจับควายของตัวเองได้

น้องก็ไปจัดการให้แล้วควายก็เดินกลับแบบนี้

เรียกได้ว่าน้องซีกัสนี่มีความสามารถที่สุดยอด
เรียกได้ว่าพอเดินเข้าไปควายมันรู้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่มีอันตราย
แล้วก็รู้วิธีจังหวะในการเข้า

คือเป็นความรักความผูกพันที่เกิดขึ้น
ระหว่างคนเลี้ยงกับสัตว์เนาะ

เขาก็รู้ว่าใครหวังดีใครรักเขา
ซึ่งน้องซีกัสเนี่ยเป็นเด็กอายุเก้าขวบตัวเท่านี้คุณ
แต่ว่าเขาแบบขยันในการที่จะไปเอาจริงนะแบบนี้
ก็คือหารายได้เสริมในช่วงที่เรียนหนังสือเก้าขวบปสาม
น้องสามารถช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ
ด้วยการที่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
แบบนี้นะอยากจะไปจัดรายการตลอดข่าวกับน้องซิกัสที่กะบี่
แต่ผมจะไม่เดินตามหลังน้องซีกัส
ทำไมอะคะ ดิฉันอะไม่กลัวน้องซีกัสจูง กลัวน้องซีกัสจะจูง
ดิฉันกลัวบัฟฟาโลนั้นวิ่งใส่ดิฉันมากกว่า อย่าสีแดงสิอย่าใส่สีแดง ไม่
แดงก็น่าจะควิดได้อยู่ดูจากหน้าตาแล้วนั้น ควายก็ไม่ค่อยไว้ใจดิฉันเหมือนกัน

สุดยอดสุดยอดเป็นเด็กที่เก่งมากเลยนะคะ
ก็สนับสนุนน้องเด็กเยาวชนไทยจริงแล้ว
มีอีกหลายคนนะคะที่รู้จักในการแบ่งเบาภาระครอบครัวแบบนี้